ที่คอสชกำลังดำเนินการแก้ไขอยู่นะครับ

ตัดสินใจหรือยังครับว่าจะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูล

มีเวลาอีกห้าวันที่จะตัดสินใจ

ตัดสินใจหรือยังครับว่าจะไปใช้สิทธิ์
หรือไม่ไปใช้สิทธิ์อันนี้เรื่องใหญ่
ต้องไปใช้สิทธิ์ครับ ผมบอกเมื่อวานว่า
ถ้าคนไปใช้สิทธิ์กันน้อย ถ้าคนไปใช้สิทธิ์กันน้อย
ผลออกมายังไงฝั่งตรงกันข้าม จะบอกว่า
เป็นเรื่องของคนส่วนน้อยของประเทศ
ที่มาลงมติ ฉะนั้นต้องไปให้ขาดครับ
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เห็นว่า
เป็นเสียงของคนส่วนใหญ่
ฉะนั้นต้องไปลงประชามติ ถ้าดูตัวเลขล่าสุด
ทางราชการทำออกมาว่าคนที่มีสิทธิ์
ไปลงประชามติได้เนี่ยก็คือ
คนที่มีอายุครบสิบแปดปีบริบูรณ์
ในวันออกเสียงประชามติ ทั่วประเทศเนี่ย
ห้า ห้าสิบล้าน ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด คน
เอาตัวเลขกลมห้าสิบล้านคนว่างั้นเถอะ
เป็นผู้ชายยี่สิบสี่ล้านกับสี่แสน
เป็นผู้หญิงยี่สิบหกล้าน กับหนึ่งแสนกว่า
ทีนี้ ดูตัวเลข เอาเป็นลายภาคหน่อย
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยี่สิบจังหวัด
ผู้มีสิทธิ์ลงประชามติสิบเจ็ดล้านคน

ภาคกลาง ยี่สิบห้า จังหวัด
ผู้มีสิทธิ์มาลงประชามติสิบสามล้านคน
ภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัด
ผู้มีสิทธิ์ลงประชามติเก้าล้านสองแสนคน

ภาคใต้สิบสี่จังหวัด

สิบสี่จังหวัดผู้มีสิทธิ์ลงประชามติหกล้านแปดแสนคน
กอทมกรุงเทพมหานคร
มีผู้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งทั้งหมด สี่ล้านสี่แสนกว่าคน
ผู้ชายสองล้านกว่าผู้หญิงสองล้านสี่แสน
เออผู้หญิงก็ยังมากกว่าผู้ชายอยู่ทั้งภาพรวมและทั้งกรุงเทพมหานคร
ฉะนั้นนี่คือตัวเลขที่จะได้ตัดสินกัน
ในวันที่ ลงประชามติ และประชาสัมพันธ์กันล่วงหน้าเลยครับ
ว่าวันลงประชามติวันที่เจ็ดสิงหา
ไทยรัฐจะรายงานผล ตั้งแต่สามโมงกว่าเป็นต้นไปจนถึงดึก จนรู้ผล
จนกระทั่งได้เห็นภาพรวมจนกระทั่งวิเคราะห์ว่าถ้าผ่านแล้วเป็นยังไงไม่ผ่านแล้วเป็นยังไง
ทีมใหญ่เลยครับ เต็มพืชเลยพิธีกรระดมกันเต็มที่มีแขกเชิญมีรายละเอียดมีข้อมูล
มีทิศทางที่จะชี้ให้เห็นว่าถ้าไม่ผ่านมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผ่านจะเกิดอะไรขึ้น
ฉะนั้น วันอาทิตย์ หลังสามโมงเย็นเปิดไทยรัฐทีวีไว้ ถัดมาวันนี้ก็จะพูดเรื่อง เรื่องรถตู้
เขากำลังจะเอาจริงเอาจังนะฮะ ที่จะย้ายออกจากบริเวณ อนุสาวรีย์ แล้วไปอยู่ตามขนส่ง
สายใต้สายเหนือภาคตะวันออก ซึ่งก็เป็นการจัดระเบียบคราวนี้ทหารเขาลงมาเล่นเอง

แต่ว่าประเด็นที่จะตามมามากกว่านั้นก็คือว่า เขากำลังคิดกันว่า
รถตู้ ไม่ควรจะเป็นรถโดยสารแล้ว อาจจะเป็นรถ โดยสารขนาดเล็ก มาแทนรถตู้จะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่
เพราะรถตู้ไม่ใช่รถที่เหมาะกับการขนส่งสาธารณะเพราะอะไรรู้ไหมครับรถตู้เปิดประตูได้ด้านเดียว

เวลาเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้เห็นไหมฮะ คลอกตายหมด คลานออกมาไม่ได้มันมีด้านเดียวนี่ประตู ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ถึงแม้จะทำหน้าต่างไว้ก็ออกไม่ได้ครับมันเล็ก
เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทีไรรถตู้ตายหมู่ทุกที เพราะอะไรครับเพราะรถตู้ไม่ใช่รถที่เอามาใช้สำหรับผู้โดยสารไม่มีที่ไหนเขาใช้รถตู้เป็นผู้โดยสาร เว้นแต่ประเทศชิลี รถตู้เนี่ยจริงๆเนี่ย เขาทำรถตู้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเอาไว้รถขนของ แต่ประเทศไทยคนมีตังไปซื้อรถตู้รถโฟล์กมาสมัยก่อนแล้วมาดัดแปลง
เป็นรถนั่ง วี ไอ พี ไม่ใช่รถมันโดยสารหรอกครับแต่ว่ามาดัดแปลงเป็นรถโดยสาร จริงๆนะเขาทำไว้ขนของ แล้วตอนหลัง เอามาเป็นรถโดยสาร เพราะว่า บขส ไม่สะดวก
ฉะนั้นรถตู้ก็เกิดขึ้นวิ่งจากกรุงเทพไปโน่นมานี่ กรมทางกรมการขนส่งก็บอกอ้าววิ่งได้ไม่เกินสามร้อยกิโลเมตร ไปเหนือไปใต้ไปตะวันตก
เป็นรถโดยสาร แต่จะไปห้ามปุบปับทัน
ก็ไม่ได้เพราะตอนนี้รถตู้เยอะ แต่กำลังจะบอกว่าใครจะดาวรถตู้ออกมา
เพื่อใช้โดยสารตอนนี้อย่าเพิ่ง เพราะเขากำลังจะไม่ให้ใช้รถตู้
เป็นผู้โดยรถโดยสารแล้ว ที่ผ่านมานั่นก็อนุโลมกันมาเพราะว่า
เป็นความสะดวกของประชาชนแล้วรถบขศก็อำนวยความสะดวกได้
ไม่เต็มที่คนก็เลือกใช้รถตู้มันก็พลึบเต็มบ้านเต็มเมือง
เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่มาเป็นรถวินกันทุกวันนี้ได้
เพราะว่าสนองตอบความต้องการของคนที่รักสะดวก
เขาก็ยอมกันมา บ้านเราก็เป็นอย่างนี้ กันมาตลอด
ฉะนั้นให้ทำใจไว้เลยนะครับว่าใคร เป็นเจ้าของรถตู้
จากนี้ไปไม่นานเนี่ย จะไม่ให้มีรถตู้แล้ว
สำหรับผู้โดยสาร จะหาทางออกยังไงก็ว่ากันไปเถอะ
ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งในคณะกรรมการชุดที่เขา
ดูแลเรื่องความปลอดภัยของการขนส่งเออเขาก็ดูตัวเลข
แต่ละปีเนี่ยคนตายเยอะสงกรานปีใหม่
โอ้ยทำไมคนมันตายเยอะสามร้อย สี่ร้อยคน
เอ๊ะทำไมคนตายมอเตอร์ไซค์มากที่สุด
ก็เพราะมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด
คุณนิกรจำนงเนี่ยเป็นประธาน คณะอนุกรรมการ เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ครับ
เรื่องการวางแผนว่าทำยังไงประเทศไทยถึงจะลดอุบัติเหตุ
บนท้องถนน ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายกันไม่ให้พิการกันอย่างนี้ทุกปี
เขาก็หยิบเอาเรื่องมอเตอร์ไซค์มาคุยกันด้วย

เขากำลังจะเตรียมเสนอให้บริษัทผลิตรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ต่อไปนี้คุณต้องลงทุนปรับเปลี่ยนล้อมอเตอร์ไซค์ใหม่
เพราะบางประเทศเนี่ย รัฐบาลเขาบังคับเลยนะ

หน้ายางเนี่ยต้องกว้างขึ้น

ของเราเนี่ยเวลาไปเปรียบเทียบกับเขา

มันเกิดอุบัติเหตุง่าย

หน้ายางต้องกว้างเท่านั้นเท่านี้

ถ้าคุณไม่ตามที่กฎหมายกำหนด
ขายไม่ได้ ขายไม่ได้
นั่นคือประเทศที่เขาห่วงใย

ห่วงใยสวัสดิการของประชาชนเขา

ให้มีหน้ายางกว้างขึ้น

ถ้าหน้ายางกว้างขึ้นกว่าเดิม

แต่ว่าล้มยากก็รักษาชีวิตคน

ลากมาจนถึงกำลังจะบอกว่า
เขากำลังจะจัดระเบียบรถตู้

เพื่อให้เกิดอุบัติเหตุ

ไม่งั้นสงกรานปีใหม่

และตายมากด้วย สามร้อย สี่ร้อย คน

เบื้องต้นเห็นบอกว่ามีแนวคิดจะเอามินิบัสมาวิ่งแทนรถตู้

ก็เขาจะให้ระยะเวลา

พวกที่ฉะนั้นตอนนี้ใครคิดจะดาวน์รถตู้ออกมาวิ่งเนี่ยอย่าเพิ่ง หยุดดีกว่าหยุดดีกว่า เขาเขาจะไม่ให้ละ ครับ หยุดดีกว่านะ ครับ ครับ ขอบคุณครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของความปลอดภัยของคุณผู้ชมโดยทั้ง คิด ก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่คุณสุภาพได้บอกไปถ้าเกิดเหตุขึ้นมานี่โอกาสรอดยากพอสมควรนะครับ ใช่ค่ะเพราะว่าประตูออกด้าน
เดียวและหน้าต่างเล็กมากนะคะไม่สามารถออกมาจากตัวรถได้หากเกิดอุบัติเหตุ